คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมขับรถไป แล้วไปเจอผู้หญิงอยู่ข้างทางอะ
ดอมน้ำแข็งเที่ยงคืนโอ้โห
คุณจะลงไปดูไหมว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุต้องการความช่วยเหลือ
หรือจะคิดว่าหนึ่งเฮ้ยผีสองโอ้โหเดี๋ยวพอลงไปเจอปั๊บ
จะมีคนอื่นออกมาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
แต่พนักงานขับรถส่งของคนนี้

ผู้ใดรถล้มวะ เฮ้ยผู้ใดมา คนอหย่างมัน

รถล้มข้างทางแต่น้องเขายังน่าจะพูดได้อยู่
ให้สัญญาณไฟตรงนี้แล้วกัน
จะได้ไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ผมถามคุณผู้ชมจริงๆถามดอมจริงๆถามน้ำแข็งจริงๆ

คือตอนนี้มันมีเรื่องมิจฉาชีพเยอะพี่เบิร์ต

เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบอันนี้มาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
แล้วมืดด้วยนะ เออ เออ คือ
ถ้าจะตอบว่าไม่ลงก็ไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชม

แต่อาจจะโทรแจ้งกู้ภัย

แล้วน้องเขาไม่ใช่ผี ค่ะ

โอ้โหไปกลับรถไปดูเธอ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะมอเตอร์ไซค์ตกข้างทาง
เธอได้รับบาดเจ็บกระดูกน่าจะหักอะ
แล้วก็ที่ที่หน้าเนี่ยที่ใบหน้าเนี่ยมีเลือดไหลด้วย
พยายามปีนขึ้นมาจากข้างทางขอความช่วยเหลือครับ

ดูเหมือนจะรอความช่วยเหลืออยู่ประมาณชั่วโมงกว่าได้
กระทั่งพนักงานขับรถส่งของคนนี้มาเจอ
แล้วก็กลับรถมาดูแล้วก็โทรตามนะครับ

เหตุเกิดบนถนนยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคาม
นะครับโอ้ช่วงนี้ไฟมืดตึ๊บพอดีเลย

พนักงานขับรถส่งของคนนี้ฮะคุณเป็นคนดีจริงๆครับที่ว่าไม่ปล่อยผ่านแล้วไม่นิ่งดูดายฮะ
โอ้โหช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้ได้ครับ